เห็นใจครอบครัวนี้มากเลยนะคะอยู่ที่ปฐุมธานี
สายใหม่ต้องรอดต้องบุกไปที่บ้านนะคะไปช่วยเหลือ
รู้ไหมคะครอบครัวนี้มีกันสิบสามคน สิบสองคนติดโควิด
แล้ว สิบเอ็ด คนนะคะเป็นเด็กอายุตั้งแต่ ห้า ขวบถึง สิบห้า ขวบ
บางคนนี่ถึงขั้นชักเกร็งเลยนะคะ เอาแล้วถามว่าอ้าว ครับ
แล้วสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์อะหนึ่งหกหกเก้าอะโทรไปแล้ว
โทรไปแล้วค่ะปลายสายบอกว่าไม่มีรถว่างมารับ
ก็เลยต้องร้อนถึงสายไหมต้องรอด ใช่ค่ะ
แต่เด็กป่วยเนี่ยอันตรายนะ อันตรายนะคะ
เคยมีเหตุการณ์นะคะที่แบบเด็กเล็กเนี่ย
ชักเกร็งแล้วถึงกระทั่งว่าเสียชีวิตนะคะ
สุดท้ายแล้วอาสาสมัครทีมสายใหม่ต้องรอดนะคะ
ต้องเดินทางไปที่ตรงนี้แล้วค่ะ บ้านในตำบลลาดสวาย
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะคะอย่างที่บอกไปว่า
ในครอบครัวนี้เขามีกันทั้งหมดแล้วดูสภาพบ้านสิคะ
คือจะมา social distancing คงยากอะค่ะเขาอยู่กันทั้งหมด สิบสาม คนนะคะ
สิบสองคนติดโควิดสิบเอ็ดคน
อายุตั้งแต่ห้าขวบถึงสิบห้าขวบผู้ใหญ่หนึ่งคนนะคะ
เป็นโควิดแล้วก็ทยอยติดกันมาตั้งแต่สี่มีนาคม
เรื่อยไปจนถึงหกมีนาคม ใช่ค่ะ โอ้หลายวันแล้วนะ
ก่อนหน้านี้นะพี่บุ๊คโทรไปหาสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์แล้วนะคะ
อยากเข้าระบบโฮมไอโซเลชั่นแต่เวลาผ่านไปห้าวันแล้วอะดอม
โอ้นานแล้วนะ ไม่มีการติดต่อกลับมาจากปลายสายเลยนะคะ
สิ่งที่เขาทำรู้ไหมคะต้องช่วยเหลือตัวเองค่ะ
ยาไม่พอเด็กเล็กได้กินก่อนเด็กโตไว้ที่หลัง

ก็เลยทำให้เด็กที่ไม่ได้กินเนี่ยอุณหภูมิร่างกายเนี่ย
มันสูงไงนะคะ ลูกชายวัยห้าขวบของบ้านรู้ไหมคะวัดไข้ได้ สี่สิบจุดสอง องศาเซลเซียส
แล้วมีประจำโรคประจำตัวด้วยคือโรคลมชักมีอาการแน่นหน้าอก
หายใจไม่ออกกินข้าวไม่ได้แม่ก็กลัวว่าลูกจะชักเกร็ง
โทรไปหาหนึ่งสามสามศูนย์แล้วโอ้ไม่ได้รับการติดต่อกลับ
ก็เลยลองโทรหนึ่งหกหกเก้าเจ้าหน้าที่บอกว่ารถไม่ว่าง โอ้น่า ช้ำใจนะคะ อืม ครับก็
ตั้งแต่วันที่ สี่ถึงหก กุมภาพันธ์ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือเลยนะ
คือคุณแม่ที่เป็นเจ้าของบ้านคุณแม่จริงมีลูกห้าคน
มีลูกห้าคนลูกคนหนึ่งเป็นโรคลมชักส่วนเด็กคนอื่นอีกหกคนเป็นหลาน

แล้วสุดท้ายร้อนถึงกลุ่มสายใหม่ต้องรอดนะคะต้องมาให้การช่วยเหลือแบบนี้
แล้วก็จัดยามาให้เด็กกินนะคะนำอุปกรณ์เรื่องของการวัดชีพจร
อันนี้ก็สำคัญนะคะวัดค่าออกซิเจนต่างก็ช่วยกัน
แล้วก็มีการประสานโรงพยาบาลภูมิพล
เพื่อให้มารับน้องตัวน้อยก่อนอายุห้าขวบ

แล้วก็อุณหภูมิร่างกายสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส
คนนี้น่ากังวลที่สุดนะคะ
รับตัวไปแล้วนะคะไปรักษาที่โรงพยาบาลภูมิพลค่ะ ปัญหา ครับ
ที่ติดโควิดไปจะได้รับการรักษานะครับ